นะครับคุณผู้ชมฮะมาดูที่จังหวัดตรังกันหน่อยฮะ
ประธานสภาอบตหัวร้อนไม่พอใจเพื่อนบ้าน
ที่ไปเก็บหอยในร่องน้ำในที่ดินที่มีพื้นที่ติดกันนะคุณ
เหตุการณ์เกิดจากการเก็บหอยเท่านั้นเอง
แต่ว่าทำให้อดีตประธานสภาอบตคว้ามีดไล่ฟันเพื่อนบ้านวัยหกสิบสี่ปี
นิ้วเกือบขาดแล้วก็ยังคมคู่เดี๋ยวจะยิงให้ตายกันยกครัวเลย
ถ้ามาลุกลามมาเก็บหอยอะไรแถวนี้อีกนะครับคุณผู้ชมฮะ
นี่เจ้าหน้าที่ต้องรีบนำตัวของนางชะอ้อนอินทองมา
อายุหกสิบสี่ปีส่งโรงพยาบาลตรังนะครับ
หลังจากถูกนายเอกพงศรีสุดอายุหกสิบปี
อดีตประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบางด้วนอำเภอปะเหลียนเนี่ย
ใช้มีดพระฟันครับได้รับบาดเจ็บที่หัวแม่มือด้านซ้าย
โอ้โหเกือบขาดนะแล้วก็บริเวณศีรษะด้านขวานะฮะ
เลือดไหลอาบหน้าเลยนะครับ ลูกสาวของคนเจ็บเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
แม่เนี่ยไปดักหอยและหาปลาที่ร่องน้ำหลังบ้านซึ่งตรงนี้มันเป็นเขตแดน
เป็นที่ดินที่อยู่ติดกับบ้านของผู้ก่อเหตุครับจังหวะนั้นเองผู้ก่อเหตุมาเห็นไม่พอใจ
ตะโกนต่อว่าเอะอะโวยวายฮะจนเกิดการเถียงกัน
ก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะใช้มีดฟันแม่ของเธอจนได้รับบาดเจ็บเลยนะครับ
จากนั้นแม่ก็เดินเลือดอาบเต็มตัวกลับมาที่บ้านฮะผู้ก่อเหตุถือมีดพระเดินตามมาที่หน้าบ้าน
และตะโกนพูดข่มขู่บอกว่าเดี๋ยวกูจะเอาปืนมายิงให้ตายหมดยกบ้านเลยนะครับ
คนฟันนะคะ เดินวิ่งตามมาถือท้ามาวิ่งตามมาถึงหน้าบ้านนะคะ
ขู่อยู่หน้าบ้านแต่เขาไม่เข้ามาในบ้านนะคะเขาขู่อยู่หน้าบ้าน
เขาขู่ว่ายังไงบ้างครับเขาขู่ว่าจะยิงให้ตายให้หมดอะ
คือไปแจ้งมาเลยไปแจ้งใครไปบอกใครให้มาเลยบอกเขาไม่กลัว บอกให้ไปบอกมาเลย
นี่แหละฮะตัวลูกสาวผู้บาดเจ็บนะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ไม่เคยเห็นว่าทั้งแม่ของเธอกับผู้ก่อเหตุมีปัญหาอะไรกันมาก่อนนะ
ทีนี้ตำรวจกำลังอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐาน
แล้วก็ติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาแจ้งข้อกล่าวหาและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
จริงก็ถือว่าเป็นเพื่อนบ้านกันนะคุณนะ